ไปดูอุบัติเหตุที่บอกว่าเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคุณผู้ชมฮะ
ใครจะไปนึกล้อมวงพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวกันอยู่
เฮ้ยอะไรลงมาไม่รู้พึบลงมาฮะ

ลูกมาได้ไงอะ มานี่มานี่ อย่าเพิ่งขยับนะนะ
อุ้ย
เช็คหัวภรรยาก่อนเลยฮะ อุ้ยอ๋อคือโดนหัวคุณแม่เต็ม
โดนหัวคุณแม่ครับ นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่เฉียดลูกสาวไปนิดเดียวครับ
ครูกลัวนะถ้าเกิดว่ามันร่วงตรงกลางหัวลูกสาวเนี่ย โอ้โห
คือคุณพ่อเนี่ยเห็นว่าพอมันตกลงมาปุ๊บเศษโคมไฟมันก็กระจัดกระจายครับ
เลยบอกลูกลูกถอยมาก่อนนั่งนิ่งนะเดี๋ยวมันโดนบาดเอาฮะ
คนโพสต์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นว่ามีหนูวิ่งอยู่บนฝ้าเพดาน
หนูนี่แหละอาจจะไปชนโคมไฟครับ
ก็เลยทำให้โคมไฟมันหลวมแล้วก็หลุดลงมา
แล้วปกติจุดนี้คือจุดที่ครอบครัวนี้มักจะนั่งกินข้าวกันครับ
จะอยู่หน้าทีวีหรือไม่ก็ย้ายไปนั่งกินที่โต๊ะกินข้าวในครัวครับ
แต่วันเกิดเหตุไม่รู้อะไรดนใจเหมือนกันให้พวกเขามานั่งกินตรงนี้ฮะ
เคราะห์ดีนะไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรแต่
เห็นคนโพสต์คลิปบอกว่าแอบขำลูกสาวเหมือนกันลูกสาวตะโกนบอก
มันหล่นโดนส้มตำ ไม่ได้ห่วงแม่เลยมันโดนส้มตำนะ อืม
คลิปนี้ก็คนโพสต์เอามาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าควรจะต้องตรวจสอบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรในบ้านด้วย
หรือว่าหลีกเลี่ยงการไปนั่งใต้สิ่งอะไรที่มันอยู่บนเพดานแล้วมันอาจจะไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ เออ
นี่ไงเขาบอกอยู่ในบ้านตัวเองแท้นะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอจริง